ที่เรื่องของงูจอมห้าวกันหน่อย
แม่ไปไหนไม่ไปไปโรงพัก
คือต้องการอะไรต้องการอะไรจากตำรวจ

แล้วไปเจอชายคนหนึ่งนั่งรอตำรวจอยู่

อะเรียบเรียบเคียงเคียงไปอ้าวสักพักเห็นแล้วยังไงฮะ
กระทืบเลย ด้วยความตกใจ กระทืบแบบว่า เออ

คงคิดในใจแบบ ไม่ไม่ไม่งูก็กับเราเนี่ยจะตายไปข้างนึงอย่าง นั้นนะนะ จบ แล้วจบ แล้ว จบ เอองูตัวนี้จบแล้วจ้ะเนี่ยเหยียบคอ ปุ๊บเอามือจับคอมับขึ้นมาเลย แสดงว่าหนุ่มคนนี้เขามีประสบการณ์พอสมควรนะ ต้องมีเพราะว่า
นี่งูเห่านะคะ งูที่มีพิษร้ายแรงนะ คะ ตำรวจบอก เอาไป เอ อแล้ว ก็บีบคอมันเอาไปให้ตำรวจดูตำรวจบอก ตำรวจเอาไปเอาไป อย่าเอามาใกล้แบบนี้นะฮะคือเนี่ยฮะก็คือเหมือนจะเข้าไปฉกชายคนนี้แต่ว่าก็ต้องบอกว่าชายคนนี้เขาสติดีนะก็เหยียบเหยียบแล้วก็พยายามจับเอาไว้ได้นะฮะแล้วก็พยายามเอางูเดินไปหาตำรวจตำรวจก็โบกมือไล่ให้มันเอาออกโธ่อืม ไป
แบบนี้นะครับเหตุการณ์นี้ถูกแชร์กันเยอะมากเลยครับในโลกโซเชียลมีคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากบางคนก็ชื่นชมว่าชาย
เสื้อส้มมีสติดีเหลือเกินบางคนก็บอกว่า เห็นว่าโดนทั้งคู่แน่ข้อหาเรื่องของทะเลาะวิวาท บน โรงพัก เอ อ ก็เป็น ไปได้แต่ว่างูเข้ามาหาเรื่องก่อน นะ แต่ต้องบอกว่า โชคดีนะที่เขาใส่รองเท้าผ้าใบกับกางเกงขายาว ถ้ามันเป็น รองเท้าแตะหรือกางเกงขาสั้นทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉกเข้าเนื้อ แน่นอนถูกต้องถูก ต้อง เออ บางคน บอกว่าเนี่ยงูต้องโดนข้อหาพยายามฆ่านะ เออ ต่อหน้าตำรวจด้วยนะ เออถูกอันนี้ ถูก เออ

ส้มจับได้ก็ถือออกไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยตัวเอง นะคุณตำรวจก็บอกว่า โอ้โห
เอาไปไกล คือลักษณะเหมือนคงยื่นไปถามตำรวจว่า พี่เอาไงทำไงอะเอาไงดี เขาบอกเอาไป
ปล่อยไปปล่อยอย่างนี้หรือเปล่า เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย ไปไหนก็ไป

คือเราก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาพูดยังไงนะ
แทนที่จะช่วยพี่เขาจับนะเอาไล่เข้าไปซะอย่างนั้น